ยังคงมีเรื่องความเชื่อมาฝากคุณผู้ชมอีกสักนิดนึงละกันนะครับ
เพราะว่าใกล้จะวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับวันที่หนึ่งนี้นะฮะ
พาไปดูที่วัดโคกเพราะนะฮะที่อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีคุณผู้ชมไปดูเลย
ชาวบ้านเข้าไปมุงดูกันเต็มไปหมดเลย
เป็นจุดกลับว่ามีต้นตะเคียนสองท่อนอยู่ที่สาราข้างต้นใส่
อันนี้คือต้นไสแล้วก็มีสาราเห็นไหมฮะ
แล้วก็มีต้นตะเคียนสองท่อนที่ชาวบ้านเขาเจอ
ก็เอาขึ้นมาแล้วก็ไปไว้ที่สาราแห่งนี้
ชาวบ้านก็ไปขอโชคขอลาบกันงวดนี้ขอหน่อยละกันเจ้าแม่ตะเคียน
หลังจากที่งวดที่ผ่านมาถูกรางวัลกันทั่วหน้าครับ

จริงแล้วนะมีคนที่ถูกรางวัล
เขานัดมาให้ช่วยเขย่าเซียมซีให้แต่ปรากฏว่าไม่ยอมมา
ก็เลยเขย่ากันเองตอนแรกหวังจะพึ่งดวงคนที่ดวงเห็งมาก่อน

ต่างคนต่างเขย่ากันไปเขย่ากันมาเลขตรงกันบ้างอะไรกันบ้าง
แล้วก็เอาเลขที่มันตรงกันไปเสี่ยงไปซื้อลอตเตอรี่

สมทบทุนในการสร้างซุ้มประตูวัดให้กับวัดแห่งนี้กันใหม่เลยทีเดียว
ซึ่งเขาก็บอกมาแหละคุณผู้ชมแต่เราบอกไม่ได้
คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณแล้วก็ดูเองว่าคุณผู้ชมเห็นเป็น
นี่เขาโชว์เห็นไหมเห็นเป็นเลขอะไรก็ว่าไปตามนั้น
นะครับอ้าวพาไปอีกหนึ่งที่ไปที่สมุทรปราการ
ชาวบ้านที่อำเภอบางสาวทงแห่ไปดูต้นมะพร้าวประหลาด
รูปร่างกิ่งก้านมันคล้ายกับพญานาคเก้าเซียน
ดูสิฮะเหมือนไหมล่ะเหมือนนะ
ขดไปขดมาเออเหมือนซะอย่างนั้นแหละครับ
ลำตัวนี่มีเหมือนกันมีหางด้วย
ลำตัวขนาดเล็กมีความสูงลำต้นเพียงห้าสิบเซนติเมตร
คล้ายกับต้นที่เอาไปประดับไปปลูกอะไรแบบนี้นะฮะ

ต้นมะพร้าวประหลาดเนี่ยอยู่ที่บ้านเลขที่ฟังให้ดีนะครับ
ทับสามสี่สี่ในซอยไทยประกันหนึ่งซอยสี่ตำบลบางสาวทง
เจ้าของคือนายอนันต์ตั้งเนียนนาชัย
เป็นรองนายกเทศมนตรีเทศบาลบางสาวทงนี่แหละครับ
นี่เอาไว้ในกระถางแบบนี้ก็บอกว่า
มะพร้าวต้นนี้นะมีผู้ใหญ่ใจดีให้มาหลายปีก่อน
แรกก็ปลูกมันก็มีก้านออกมามีใบออกมา
หงิกงองอรูปร่างอะไรต่างนานา
เขาก็เลยใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายแล้วก็นำไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก
แต่พอชาวบ้านเห็นเขาบอกว่าเฮ้ย
รูปร่างที่คุณบอกเนี่ยมันคือคล้ายกับเสียญพญานาคเก้าเซียน

ทีนี้คนรู้จากข่าวใช่ไหมแห่ไปบ้านท่านรองนายกเทศมนตรี
ก็ไปขอดูทะเบียนบ้าน ไปขอดูเลขที่บ้านที่ ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะหนึ่งสองแปดทับสามสี่สี่บางคนก็ไปวัดความสูงบางคนก็เอาเก้าเสียนอะไรกันผสมกันไปต่างๆนานาอันนี้ย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะคุณผู้ชมอืม
จารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
นำมาฝากกันแล้วกันนะฮะยังไงก็ อย่าเสี่ยงกันมาก

ถูกต้องไม่ว่าจะเล็กจะน้อยนะคะ